อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของขโมยขโจร
โอ้โหที่จังหวัดปฐุมธานีโดนแบบเจ็บช้ำน้ำใจ
เพราะไอ้โจรตัวแสบนี้มันเล่นป้นทีเดียว

พาไปดูที่นี่ก่อนนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดของที่นี่
บันทึกเอาไว้ได้เป็นภาพในบ้านของผู้เสียหายรายหนึ่ง
คือเห็นลักษณะของโจรคนนี้ รูปร่างเนี่ยนะ
สูงประมาณสัก๑๖๐๑๗๐เซนติเมตร
สวมเสื้อคอกลมกางเกงขาสั้นลายสก๊อตสวมหมวกแก๊ปด้วย
แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยมาอย่างดิบดี
งัดประตูกระจกบานเลื่อนของบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งแปด
เข้าไปรื้อค้นข้าวของภายในบ้านทุกซอกทุกมุมจริง
โอ้โหไปมุมนั้นเดี๋ยวไปมุมนี้
กวาดทรัพย์สินมีค่าใส่กระเป๋าไป
แล้วหลบหนีไปอย่างลอยนวล

ก็คือนายจุมพลอ่อนจ้อยอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของบ้านฮะรีบไปแจ้งความเลย
แล้วก็เล่าว่าเหตุเกิดเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม
ที่ผ่านมา เวลาสัก ประมาณตีสามห้าสิบเกือบตีสี่แล้วล่ะตื่นเช้า มาเห็นเปิดอยู่ ก็เลยตัดเล็บ
ตอนนั้นคนร้ายเข้ามาตนเองเนี่ย
คุณพี่คนนี้เขาบอกนอนอยู่บนบ้าน

เพราะว่าตอนที่นอนอยู่บนบ้านดีแล้วที่หลับ
เพราะว่าถ้าเกิดตื่นแล้วลงมาป๊ะ
คนร้ายอาจจะเกิดอันตรายกับตัวเขา
เพราะว่าคนร้ายพกมีดยาวมาด้วย
นี่เอาแบบว่าของแบรนด์เนมไปด้วยนะ
กำลังจะบอกเลยว่าสิ่งที่หายไปมีอะไรบ้างน้องใบตอง
พอมาดูสิ่งที่หายไป
กระเป๋าสะพายแบรนด์เนมของเมียของภรรยา
หายไปสี่ใบอะ
ของแบรนด์เนมเนี่ยน้องใบตองรู้ดีแพงทั้งนั้น
นาฬิกาข้อมืออีกสามเรือน
พร้อมทั้งเงินสดอีกประมาณหมื่นนึง
แล้วเงินเหรียญเงินเหรียญมันยังเอา
กวาดไปประมาณสักห้าร้อยบาท
รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณเป็นแสนนะฮะที่สูญเสียไป

คืนนั้นคืนเดียวไม่ได้มีแค่บ้านของคุณพี่จุมพลเท่านั้นที่โดนปล้น
ยังมีอีกมีอีกสองหลัง
รวมบ้านพี่จุมพลก็รวมแล้วสามหลังที่โดนก่อเหตุไปแบบนี้

คือเขาจะมีไลน์กลุ่มเขาคุยกันไง
บ้านผมโดนงัดเอาบ้านคุณก็โดนเหรอ
บ้านผมก็โดนครับสรุปคืนนั้นโดนไปสามหลัง
ตอนนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วให้รีบดำเนินการจับตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
นี่ขนาดว่ามีกล้องวงจรปิดนะ
ยังทำกันได้ขนาดนี้เลยโจรนะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยก็แล้วกันนะคะ